ส่วนเหตุการณ์นี้ที่พัทธลุงคือญาติญาตินะคะ
ก็ช่วยกันออกตามหาชายวัยห้าสิบหกปีที่เขาไปดื่มเหล้าบ้านเพื่อน

หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอพยายามทุกอย่างนะคะ

ทำพิธีขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
สุดท้ายไปเจอแต่เป็นข่าวร้าย
ไปเจอเสียชีวิตนะคะ
จมน้ำอยู่ที่คลองข้างบ้านคลองตรงเนี้ยค่ะ อืม
เกิดอะไรขึ้นทำไมไปจมน้ำอยู่แบบนี้เราตามให้นะคะ
คือเจ็ดโมงเช้าวันนี้ตำรวจสพโคกชะงาย
ที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงรวมไปถึงกู้ภัยมูลนิธิพัทธลุงการกุศล
แพทย์เวรโรงพยาบาลพัทลุงก็ลงพื้นที่ไปอะค่ะเป็นคลองส่งน้ำชลประทานสองพี่น้องนะคะ
ชาวบ้านบอกว่ามีศพผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในคลองไม่ใส่เสื้อ
นอนหงายเสียชีวิตอยู่ในน้ำ ผู้เสียชีวิตคือนายประสิทธิ์มิตรเจืออายุห้าสิบหกค่ะ
สภาพศพไม่มีบาดแผลจากการต่อสู้หรือถูกทำร้ายอะไร จากการสอบสวนเบื้องต้นก็ได้ข้อมูลมาว่าคือเย็นวันที่สิบเจ็ดธันวาคม ครับ
นายประสิทธิ์เดินออกจากบ้านไปบ้านญาติห่างจากบ้านตัวเองห้าร้อยเมตร
ก็ไปดื่มเหล้ากันเขาก็ทำแบบนี้เป็นประจำอะนะคะ นายประสิทธิ์ก็เดินจากบ้านญาติ
แล้วก็หายไปเลยค่ะ ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดที่พบศพนะคะ
คลองตรงนี้ลึกประมาณสี่เมตร จุดนี้เป็นเส้นทางที่นายประสิทธิ์ใช้เดินไปเดินมา
ระหว่างบ้านตัวเองกับบ้านญาติเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วค่ะ
ขณะที่ทีมข่าวของเรากำลังบันทึกภาพอยู่ตรงนี้นะคะ
มีชาวบ้านและญาติญาติขอให้ข้อมูลเพิ่ม อืม
คนที่ให้ข้อมูลคือในจูอายุเจ็ดสิบเขาบอกว่าผู้ตายเป็นน้องเขยเขาเอง
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่านายประสิทธิ์ผู้ตายเนี่ยนะชอบดื่มเหล้ามาก
บางวันก็ดื่มเหล้าอยู่บ้านคนเดียวบางวันก็ชอบเดินไปดื่มเหล้าบ้านญาติ
บางวันก็เดินไปดื่มเหล้าบ้านเพื่อน พอเมาก็เดินกลับบ้าน
สาเหตุญาติญาติไม่ได้ติดใจนะทุกคนมองแบบนี้ค่ะ
คาดว่านายประสิทธิ์ดื่มเหล้าเสร็จเมา
เดินโซซัดโซเซกลับบ้านระหว่างทางพลาดตกคลอง
และนายประสิทธิ์คงเมามากจนไม่มีแรงว่ายน้ำกลับ เข้า ฝั่งอะค่ะโอก็ คือ
ก็เลยเสียชีวิตอยู่ในคลองตรงนี้
คนเมา คือไปให้อยู่บ่อยที่ก่อนนั้นไปทิ้งแล้วไปนอนอยู่บนรถก็ ถึงบอกเขาต้อยรถนอนกับมันรู้ทึกขึ้น ถึง

แล้วก็ก็ง่าส่งเดชกันนี่ไม่ได้รวยด้วยกัน อืมก็คือไปกินเหล้าบ้านเพื่อนจะเดินกลับมา กินประจำ กินประจำตรงวันไปตามวันไป
นั่งอยู่บ้าน ไอ้นู่นนั่งกินเหล้าเลยเห็นไหมกูเลยแต่เห็นไหมเลยไม่

กินเลยก็เมื่อวานหยาดนี่ไปถึงกระทักเลยก็กิน

บอกว่าวันที่นายประสิทธิ์หายไปคือสิบเจ็ดธันวาคมบ่ายสองโมงนะคะ
นายประสิทธิ์ไปบ้านญาติไปนั่งคุยไปนั่งดื่มเหล้าตามปกติ

ปรากฏว่าพอนายประสิทธิ์ไปดื่มเหล้าที่นั่นทั้งคืนไม่ยอมกลับบ้าน
ทุกคนก็เข้าใจว่านายประสิทธิ์เมานอนค้างบ้านญาติ
ภรรยาก็เอกใจว่าเอ๊ะหายไปไหนปกติเมาหนัก
ญาติก็จะต้องขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งนะยังไงก็ต้องพามาส่งอะ
เช้าเมื่อวานญาติที่นายประสิทธิ์ไปดื่มเหล้าด้วยที่บ้านนะคะ
พูดว่านายประสิทธิ์กลับบ้านยังไงเนี่ย
เห็นคืนก่อนเมาหนักมากเลยนะภรรยาก็เลยตกใจว่าอ้าว
นายประสิทธิ์ไม่ได้นอนที่บ้านญาติเหรอนายประสิทธิ์ไม่ได้กลับบ้าน
ญาติบอกว่านายประสิทธิ์เดินกลับตอนหกโมงเย็นสิบเจ็ดธันวาคม
ทีนี้ภรรยากับญาติญาติก็ช่วยกันออกตามหาแล้วก็ไปแจ้งความคนหายเอาไว้ที่สภ.โคกชะงายนะคะ
ตอนนั้นก็ทุกอย่างอะค่ะพึ่งศัยศาสตร์ก็ด้วยอะไรก็ด้วย
ให้หมอดูแถวบ้านดูให้กลับบ้านมาปักทูบสิบหกดอก
คือทำทุกอย่างอยากจะให้เจอ
สุดท้ายเนี่ยนะคะคำทำนายของหมอดูบอกว่า
ก็ให้ไปหาตามป่าจุดไหนก็ได้ที่มันใกล้กับน้ำ

ทีนี้ค่ะห้านาทีผ่านไปไปเจอจริงแล้วมันเป็นน้ำจริง
ภรรยาบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจหรอกก็เชื่อว่าสามีเมาแล้วเดินตกคลองนั่นแหละ

ต้นตานไหมหลังบ้านป้าก็บอกว่ามีแล้วก็บอกว่าให้ไป
จุดทูบ สิบหกดอก ที่ต้นตาลก็บังอยู่ นั่นแหละ ค่ะ

จุดแป๊บเดียวประมาณห้า
ที นั่นไงตอนเช้าเดิน
ค่ะ แกจะกลับบ้านทุกวันจะไม่ไปไหน
แต่ถ้าต่างคนต่างเมาก็ต่างคนต่างกลับ
ป้าก็คิดว่าจะไม่กลับ
ปกติป้าที่บ้านนั้นก็จะไม่ให้กลับ
อืมแต่อันนี้ก็บอกว่าก็จะกลับบ้าน
เดี๋ยวน้องก็จะมาส่งแกบอกว่าแกกลับเองได้
ค่ะค่ะแกก็เดินมา

ก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดทุ่งยาว
สวดสามคืน ฌาปนกิจพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ค่ะ